สวัสดีค่ะ หมอวังค่ะ หมอดูอินดี้และไพ่ oracle ที่แม่นยำสุดๆ
วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนเกิดวันไหนมีเกณฑ์งานสะดุดนั่นเอง
เอาละค่ะ มาลุ้นไปพร้อมกันค่ะว่า หมอวังจะเปิดไพ่ตรงกับดวงของคนเกิดวันไหน
และวันที่จะมีเกณฑ์งานสะดุดในช่วงนี้นั่นก็คือ
คนที่เกิดวัน ศุกร์ค่ะ สำหรับไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ
ที่จะมีจุดสะดุดในเรื่องงานเนื่องจากว่าไพ่ใบนี้เนี่ย
เป็นภาพที่แสดงถึงลักษณะของการยืนอยู่บนจุดที่ไม่ได้ราบรื่น
หรือว่าไม่ดีเท่าไหร่นักนั่นเองนะคะ สังเกตในไพ่เนี่ย
เราจะมองเห็นเลยว่าเป็นจุดตำแหน่งของการยืนอยู่บนหนาม
ขวากหนามเนี่ยก็เปรียบเสมือนเรื่องของอุปสรรคอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อย่างที่บอกไปว่าการสะดุดของคุณเนี่ยมันประกอบได้ด้วยหลายอย่าง
หนึ่งในเรื่องของงานที่คุณทำอยู่ ผู้คนรอบข้างที่เป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณด้วยเช่นกัน
มันจะทำให้งานของคุณนั้นเนี่ยติดขัด อยู่แล้วลำบากใจทำเนี่ยมันก็ไม่ได้อย่างที่คิด
หรือช่วงระยะเวลาที่คาดหวังเอาไว้ มันอาจจะต้องมีการคลาดเคลื่อนหรือว่า
เลื่อนออกไปมากกว่าที่เรากำหนดนั่นเองค่ะ ส่วนอีกวันหนึ่งที่จะเจอสถานการณ์แบบนี้เช่นกัน
นั่นคือวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในไพ่ใบนี้
บ่งบอกให้รู้ว่าคุณกำลังจะเจอทางตัน มีจุดของทางแยกในเรื่องงาน
เรื่องของอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่ ดังนั้นจุดสะดุดตรงนี้จึงเป็นเหตุที่บอกให้คุณรู้ว่า
คุณกำลังจะต้องมีการเตรียมแผนล่วงหน้าเอาไว้บ้างสำหรับเวลาที่คุณนั้นจะต้องเจอสถานการณ์ไม่คาดฝันในเรื่องของงานหรือในสายอาชีพที่คุณทำอยู่
คุณอาจจะต้องมีการเลือก มีการตัดสินใจ จะซ้ายจะขวาจะทำไม่ทำหรือว่าจะไปต่อ หรือจะยุตินั่นเอง
ในชีวิตจะช่วยทำให้คุณพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้นั่นเอง บอกเลยว่าวิธีแก้เคล็ดลับนั้นมีง่ายมากๆ
อันดับแรกนะคะ ให้คุณเนี่ยไปทำบุญด้วยของเหลว อะไรก็ตามที่เป็นของเหลว เช่นน้ำดื่ม
ของใช้อะไรที่เป็นของเหลวสบู่แชมพู หรืออะไรใดๆก็ตามที่จะเป็นสิ่งของที่นำไปทำบุญ
หรือนำไปบริจาคแล้วเป็นประโยชน์กับผู้อื่น
สิ่งนี้จะทำให้ในเรื่องงานของคุณนั้นเกิดความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ
และดวงการงานของ ห้า วันที่เหลือในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ไปฟังหมอวังสรุปกันต่อเลยค่ะ
สำหรับในเรื่องงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
ในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องงานของคุณเนี่ยมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ดี
หรือถ้าคุณกำลังรอเรื่องงานหรืออาชีพใหม่ๆอยู่แล้วแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะเจอช่องทาง
หรือมีโอกาสที่จะได้งานเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ในเรื่องงานของคุณช่วงนี้บอกเลยว่า
ทรงๆนะดีก็ไม่ได้ดีมากทรุดหรือเปล่าก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
แต่ในเรื่องงานของคุณยังคงไปได้แบบเรื่อยๆเรียบๆนั่นเองค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันพุธในไพ่ใบนี้บ่งบอกให้รู้ว่างานของคุณเนี่ยจะมีโอกาสที่ดี
โดยเฉพาะเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่
จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือว่าอุ้มชู ถ้าโชคดีกว่านั้น
คนวันพุธบางคนอาจถึงขั้นมีโอกาสของการได้ชักชวนไปในเรื่องของการงานหรือตำแหน่งงานใหม่นั่นเองค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ในเรื่องงานของคุณผ่านไปได้ด้วยดี
ฉลุยกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นปีฉลูไม่ส่งผลอะไรเลย
คนวันพฤหัสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการพบปะทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในเรื่องงานของคุณเขาบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะ
ที่คุณเองนั้นจะมีโอกาสของการเก็บเกี่ยวต่อยอด หรือทำอะไรได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองค่ะ
สำหรับวันทั้งห้าวันนะคะที่ไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของงานจะสะดุดหรือติดปัญหา
แต่ถ้าคุณอยากจะเสริมให้มันปัง ให้มันดังและให้มันเฮงไปกว่าเดิม ทำยังไงได้บ้าง
ง่ายมากๆ คุณอย่าลืมนะ บางครั้งเนี่ยการที่เราทำงานไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหน หรือแม้กระทั่งทำงานที่บ้าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งอย่างที่คนมักจะมองข้ามนั่นคือเรื่องของเจ้าที่นั่นเองค่ะ
การที่เราเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็แสดงการไหว้การบูชาเจ้าที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเป็นที่รักใคร่และเอ็นดูของเทพเทวดา
และช่วยเหลือให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะรุ่งเรืองในอาชีพการงานด้วยค่ะ